เนี้ย เร็วแค่ไหนก็ไม่ทันเขาเหตุเกิดนี่แยกลาดพร้าวนี่
ลาดพร้าว เออแยกลาดพร้าวเนี่ย
นะหน้าปตทเนี่ยเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไง

น้ำแข็งจำไม่ได้ได้ยังไง ฝั่งนี้น่ะ
โรงเรียนหอวัง นึกออกยัง อะนึกออกละ นึกออกละ
เออถ้ามาตรงเนี้ย เฮ้ยแล้วแบบนี้เลยเหรอ?

ฝากระโปรงรถนี่ มันไม่ใช่ก้อนเล็กๆมันเป็นอย่างนี้เลยนะพี่เบิร์ต
ก้อนเท่านี้ นะ แล้วปลานะแล้วดูดิ เออ
อาศัยความไวไวปั๊บหลอกล่อหลอกล่อเอ๊ะ
ไม่ได้ไปทางนี้หรอกไม่ได้ ไปทางนี้หรอก ปึ๊บ ตอนแรกนึกว่าจะเลี้ยวซ้าย ไปปตทนะ เปล่า
ตรงไป เขาหักรถ ไปทางไหนเกาะกลางเหรอ แล้วพี่เบิร์ตคือยูเทิร์นกันกลางถนนแล้วรถตรงนั้นนี่พอแบบมา
ไม่มีกลัว ไม่มีกลัวครับผู้ชายคนนี้แต่ว่ารายงานข่าวน่าจะเป็นคนสติไม่ดี
ปาหินใส่รถ นะครับ ก็ให้ข้อมูลนะครับเจ้าของรถเก๋งให้ข้อมูลบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยเมื่อเมื่อวานนี้บนถนนวิภาวดีรังสิตก็ฝั่งซ้ายกระทรวงพลังงานฝั่งนู้นก็นะฮะหอวังโรงเรียนหอวังนี่พี่เขาลงมาดูแล้วโอ้โห อืม
เจอ โอ้โห เจอคนปลาก้อนหินใส่ คือเขาพยายามจะขับเบียดให้จักรยานจอดแล้วนะ คือจะถามว่าปลาทำไม
นี่แหละพี่เขาบอกกระจกไม่แตกแต่สีถลอกไปแล้ว
คงอยู่แถวนี้แหละคือคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้ชายสติไม่ดี
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ไปขโมยจักรยานเข้ามาแหละ
นี่อะไรอะที่ที่ปัดน้ำฝนใช่ไหมเออ
เนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นครับนะฮะก็คงไปขโมยจักรยานคนแถวนี้มา
คุณผู้ชมแล้วก็มาปลาหินตำรวจบอกเดี๋ยวจับให้ได้เอาจับหน่อยนะครับ
เพราะว่าวันนี้ วันจันทร์รถเยอะๆด้วย เดี๋ยวออกมาก่อเหตุอีกแล้วมันจะไม่ดีนะครับ